ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูความคืบหน้ากรณีที่
หญิงสาวอายุยี่สิบสองปีที่จังหวัดศรีสะเกด
เสียชีวิตไปสามวันแต่ญาติมาดูเนี่ย
เปิดโลงเตรียมจะเผาแล้วนะคะปรากฏว่าร่างยังอุ่นอุ่น
ยังเหมือนขยับตัวได้อยู่ก็เลยชะลอการเผาเอาไว้ค่ะ
แต่ล่าสุดนะคะมีความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีนี้แล้วค่ะ
เรื่องแปลกนี้ขอเล่าเท้าความกันก่อนนะคะ
เกิดขึ้นที่วัดศรีกอเหลาบูรพารามตะบนปราศาสตร์
อำเภอห้วยทัพทันจังหวัดศรีสะเกดค่ะ
โดยนางสาวนันทิดาสุขจันทร์อายุยี่สิบสองปี
เป็นผู้เสียชีวิตตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนนะคะ
โดยหมอระบุในใบบรณบัตรว่าเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ
ทางญาติเองก็เตรียมชาปนกิจในวันที่แปดเมษายน
แต่พอเปิดฝาโลงออกมาดูแล้วทุกคนต้องตะลึงค่ะ
เพราะว่าใบหน้าของผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่เน่าไม่บวมไม่มีกลิ่นเหม็น
แล้วก็ไม่เหมือนคนเสียชีวิตทั่วไป
แขนและขาก็อ่อนนุ่มไม่แข็งเหมือนคนเสียชีวิต
ญาติเลยยังคงเก็บศพเก็บร่างเอาไว้ก่อน

จากนั้นก็นำร่างของผู้เสียชีวิตนี้ไปนอนที่สาราการประเรียนในวัดนะคะ
และนำเครื่องตรวจวัดชีพจรมาวัดก็พบว่ามีชีพจรเต้นตามปกติค่ะ
ด้านนางจงรักสอนปราบอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งเป็นแม่ของน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าว่า
ลูกสาวป่วยเป็นโรควรรณโรคมีปัญหาทางเดินหายใจ

ต่อมาเมื่อวันที่สองเมษายนได้ไปพบหมอตามนัด
หมอตรวจร่างกายแล้วแจ้งว่าไม่พบเชื้อ
แต่หมอก็ยังสั่งให้กินยาต่อไป
จนกระทั่งวันที่สี่เมษายนช่วงหกโมงเย็นค่ะ
น้องได้ไปกินเนื้อย่างนะคะกับพี่ชายและน้อง

กระทั่งถึงเวลาสี่ทุ่มแยกย้ายกันเข้านอนค่ะ
จนเวลาล่วงเลยไปถึงตีสองของวันที่ห้าเมษายน
ผู้ที่เสียชีวิตนี้นะคะก็บอกว่าแน่นหน้าอก
หายใจไม่ออกนอนไม่ได้รู้สึกกระวนกระวาย
จึงจะไปหาหมอซึ่งตอนนั้นยังสามารถเดินขึ้นรถเองได้ค่ะ

ก็เริ่มมีอาการกระวนกระวายไม่ยอมนั่ง
จึงให้ผู้ตายนั้นไปนั่งในกระบะหลัง
พอขึ้นรถกระบะด้านหลังแล้ว
ก็มีอาการกระวนกระวายทุรนทุรายหายใจไม่ออก
และกรีดร้อง สองถึงสาม ครั้ง
จากนั้นก็ล้มลงสิ้นใจ
ทางญาติก็พาไปโรงพยาบาลนะคะ
เมื่อได้ตรวจสอบเบื้องต้นหมอก็บอกว่าสิ้นใจแล้วค่ะ
จากเรื่องนี้นะคะทีมข่าวก็ไปสอบถาม

อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็ได้ให้ข้อมูลอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่ศพไม่แข็งตัวเอาไว้ว่า
เมื่อเสียชีวิตแล้วประมาณหนึ่งถึงสองชั่วโมง
โดยจะแข็งแบบนี้ประมาณ หกถึงสิบสอง ชั่วโมง
จากนั้นจะมีอาการเริ่มอ่อนตัวลงเหมือนเดิมอีกครั้ง
ซึ่งลักษณะแบบนี้จะเป็นไปตามธรรมชาติ

มักคุ้นเคยกับการนำศพไปฉีดยาฟอร์มาลีนกันที่ไม่ให้ศพเน่าและเละ
คุ้นเคยกับการที่ศพจะต้องแข็งตัว

ไปดูการสืบค้นข้อมูลและการหาข้อที่จริงนะคะ
เกี่ยวข้องกับด้านของความเชื่อกันบ้าง

ชาวอำเภอขุขันเชื้อสายกัมพูชาซึ่งเป็นร่างทรง
ได้เดินทางมาดูร่างของนางสาวนันทิดาตั้งแต่วันที่แปดเมษายน
ตัวในด้วงเองก็บอกว่าวันแรกพบว่ามีร่างกายที่ไม่เปลี่ยนแปลง
เช็ดเหงื่อของหญิงสาวรายนี้มาดมก็พบว่าไม่เหม็นเหมือนคนปกติ
แต่เมื่อกลับบ้านไปแล้วนะคะได้นอนหลับฝันไปและ
ฝันว่าหญิงรายนี้มาบอกว่าจะไปแล้วนะไม่มาแล้ว
เมื่อคืนที่ผ่านมาร่างทรงนั้นกลับมาอีกครั้ง
เสกคาถาเป่าไข่ไก่ดิบแล้วนำไข่ไปวนผ่านใบหน้า
จากนั้นนำเอาไข่มาตอกใส่ชามดู
พอเห็นลักษณะของไข่ค่ะร่างทรงถึงกับสายหน้าและบอกเลยว่าน้องตายโหงแล้ว
เรื่องนี้นายจงรักเล่าว่าวันนี้นะคะสภาพของร่างกายของหญิงสาวรายนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อวานและวันก่อน
มีร่างกายลักษณะเหมือนคนเสียชีวิตแล้วค่ะ
งานนี้นะคะหมอปลามือปราบสัมภเวษีก็ได้เดินทางมาดูศพด้วย
และยืนยันว่าน้องไม่ได้เป็นปอบแต่ว่าการเสียชีวิตครั้งนี้ก็เป็นการเสียชีวิตตามปกติ
ส่วนทางครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจสงสัยเหตุการณ์ใดแล้วนะคะ
และได้มีการเผาร่างเมื่อเวลาบ่ายสองที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
นอกจากการนำเสนอข่าวแล้วเราก็มีคำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของทางวิทยาศาสตร์ด้วย
ลักษณะศพทั่วไปก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ
แต่สิ่งที่เราเคยชินคือปกติแล้วเขาบอกว่าพอตายปุ๊บตัวจะต้องแข็งเนี่ย
มันเกิดจากเราที่ไปฉีดฉีดฟอร์มาลีนเข้าไป ค่ะ